พูดถึงเรื่องรอยกระทงเรื่องเกี่ยวกับน้ำ
เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนุนกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้นี่เราก็ตามข่าวเนี่ยนะคะอย่างเมื่อวันซืนเนี่ยโอ้มันก็เกิดเหตุการณ์
ทำให้แบบน้ำหนุนเข้ามาแล้วหลายพื้นที่ในกรุงเทพ
แม่น้ำเจ้าพญาได้รับผลกระทบด้วย
ยังไม่จบนะฮะเพราะหนุนหลายวันเป็นสัปดาห์เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะทีนี้มันเป็นแบบนี้เราเจอกันมาบ่อย
เราจะแก้ปัญหานี้แบบยั่งยืนควรจะทำยังไง
เดี๋ยวติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพนะคะ
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับฟังครับ
แฟนแฟนรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยที่เขาอาศัยอยู่ในบ้านที่น้ำทะลักเข้ามา
เพราะว่าอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนเนี่ย
เขาปรับทุกข์มาว่า เขาควรจะวางแผนชีวิต วางแผนที่อยู่อาศัยยังไงกันดี
เพราะทุกวันนี้ คนที่มีบ้านอยู่ในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมจากภาวะน้ำทะเลหนุนสูงทุกปีเนี่ย
เขาก็อยู่ในภาวะที่ว่าลังเล
ยิ่งปีไหนน้ำทะเลหนุนจะเอกับน้ำเหนือจากแม่น้ำเจ้าพระยา
มันก็ทะลักล้นมากขึ้นยิ่งเดือดร้อนกันมากขึ้น
คนที่มีบ้านอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแล้วได้รับผลกระทบอย่างที่ว่า
เขาก็อยากได้คำตอบเพื่อวางแผนชีวิตว่า
เขาควรจะยอมรับสภาพ แล้วปรับสภาพบ้านเรือนให้ได้รับ
ให้รับกันได้กับภาวะน้ำทะเลหนุนสูงน้ำเหนือบ่าที่เกิดขึ้นอย่างนี้ทุกปี

เขาจะควรจะมีความหวังกับอนาคต ว่าจะมีการวางแผนแก้ปัญหาน้ำทะเลหนุน
ท่วมบ้านอย่างถาวรยังไง
เพราะว่ามันเกิดอย่างนี้ทุกปีเวลาน้ำทะเลหนุนสูง
แล้วถ้าดูหัวข่าวที่หนังสือพิมพ์เขา
พาดหัวน่ะลองเรียงเรียงให้ดูสิเนี่ย

ทะเลหนุนอีกรอบหนึ่ง ยี่สิบถึงยี่หกเจออีกครับยี่สิบถึงยี่หก
กอทมเตือนห้าเขตริมน้ำให้เฝ้าระวัง
เขตริมน้ำก็เป็นห้าเขตเดิมที่เขารู้กันอยู่แล้วว่า

แล้วมันไม่เฉพาะแต่กอทมและปริมณฑลสิครับ
พอมันหนุนสูงมากโอ้ยไม่ต้องพูดถึงเลยสมุทรปลาการ
นนทบุรี แล้วหลายจังหวัดที่เจอปัญหาแบบเดียวกัน
นายกรัฐมนตรี ก็เลยสั่งให้สิบจังหวัด รับมือน้ำล้นตลิ่ง
ชรบุรีปรานบุรี ก็โดน ก็ท่วมหนัก
แต่ว่าถ้าต้องการจะฟังแล้วปลงเนี่ย
ฟังแล้วให้ปลงอย่าไปคิดอะไรมาก
ต้องฟังคนนี้
ป้อมบอกน้ำทะเลหนุนสูง มันจะทำยังไงได้
แล้วพอลุงป้อมพูดแบบนี้
เราจึงเห็นหัวข่าวนี้มาจากใครล่ะเนี่ย
พานทองแท้ โอ๊กแนะลุงลุง
ถ้าทำไม่ไหวแก้ปัญหาไม่ได้ก็ปล่อยวางเสียเถอะครับ
กลับไปเลี้ยงหลานกันได้แล้ว
ทีนี้ก็จะตอบคำถามแฟนรายการที่ถามมาที่อยากรู้ว่า
ปัญหานี้รัฐบาลมีแผนจะแก้ปัญหาในระยะยาว
หรือจะแก้ปัญหาแบบถาวรยังไง
ตอบว่าเรื่องนี้เคยมีคนคิด
เคยมีคนวางแผน แล้วสุดท้ายแผนมันก็นิ่งสนิท

คนที่คิดแล้วแก้ปัญหาเสนอแก้ปัญหาถาวร
แล้วคิดจะให้แก้เป็นรูปธรรมจริงจังมาก
อดีตอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ซึ่งหลังจากเกษียณจากกรมอุตุแล้วเนี่ย
ท่านได้รับแต่งตั้งให้ให้ไปเป็นประธาน

ที่มีหน้าที่บริหารจัดการเรื่องน้ำท่วม

ผมจำชื่อคณะกรรมการชุดนี้ไม่แม่น
เคยให้สัมภาษณ์ออกทีวีให้สัมภาษณ์ผมนี่แหละ

ท่านทำรูปแบบจำลองมาให้ดูเสนอแผนให้ฟังว่า
ถ้ารัฐบาลจะแก้ปัญหาน้ำทะเลสูงให้ได้ผลอย่างถาวรเนี่ย รัฐบาลต้องทำอะไรยังไง
มันเหตุการณ์มันผ่านมานานแต่ผมยังจำได้คร่าวๆเลือนลางว่า
คือต้องมีการถมดิน ที่ปากอ่าวไทย แล้วยกขึ้นมาเป็นคันกั้น
คันกั้นนั้นน่ะทำเป็นถนนได้เลย ให้รถวิ่ง
แล้วก็มีระบบเปิดปิด เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลหนุนเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา
อะไรทำนองนี้แหละ ที่ท่านเสนอเนี่ยนะ ซึ่งเท่าที่ฟังดูท่านบอกถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย
มันจะแก้ปัญหาได้ถาวรเลยเรื่องน้ำทะเลหนุนสูง
แต่ว่าผมก็จำได้อีกว่าตอนนั้นมันมีสองด่านที่ต้องคิดกัน
หนึ่งเรื่องงบประมาณการลงทุนต้องใช้เงินเยอะ
แต่ก็มีคนมาบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยยกเป็นพื้นที่ขึ้นมาอย่างนั้นเนี่ยนะ
ให้เอกชนไปร่วมลงทุนเขาอาจจะทำเป็นรีสอร์ท
เขาอาจจะทำเป็นร้านอาหาร แล้วก็สามารถมองเห็น
มองเข้าไปเห็นปากอ่าวสุดหูสุดตาเออคนจะชอบ
รัฐบาลก็ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่ดรสมิธเนี่ยท่านบอกว่า
มันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำ
ชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำริมทะเลตั้งแต่สมุทรประการ
มาถึงกอทม นนทบุรีก็จะเจอปัญหาเดือดร้อนแบบนี้ทุกปี
ทุกปีแล้วผลที่จะตามมาอีกเรื่องหนึ่ง
คือมันจะกระทบต่อระบบการผลิตน้ำประปา การผลิตน้ำที่แจกจ่ายให้คนเมืองหลวง
และปริมณฑลนี่แหละ เพราะน้ำทะเลมันจะหนุนสูง
สูงขึ้นไปทุกปีทุกปี แล้วถ้ามันไปสูงถึงปฐุมเหมือนบางปีเนี่ย
แล้วมันทะลักเข้าไปในคลองประปา คลองประปาเนี่ยเขาใช้เป็นแหล่งน้ำที่ผลิตน้ำดิบ
ของการประปาอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น
มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ให้ตามแก้กันมาอีก
มีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
นักอนุรักษ์เนี่ยเขาเป็นห่วง
ว่าถ้าทำอย่างที่ดรสมิทว่าเนี่ย
มันจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม

ผมหยิบเรื่องนี้มาเพื่อจะบอกว่า
เวลาผ่านไปร่วมสามสิบปีนะ
ข้อเสนอนี้ก็ไม่รู้ไปอยู่ไหน
ละลายหายไปกับอากาศธาตุ
เงียบสนิทมาจนถึงวันนี้
ก็ปล่อยให้ปัญหาน้ำทะเลหนุนสูง

แล้วไม่มีใครหยิบเรื่องนี้มาพูดถึงอีกว่า
จะทำอย่างที่ดรสมิทว่าหรือไม่

ยอมรับว่าเออมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เมื่อเลือกที่จะปลูกบ้านในที่ที่รู้กันอยู่แล้วว่า

เมื่อยอมรับสภาพก็ต้องปรับสภาพบ้านให้สอดคล้อง

คือช่วงไหนที่
น้ำทะเลหนุนสูงก็เก็บข้าวเก็บของไว้บนที่สูง

พอเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้วก็กลับมาใช้ชั้นล่างได้ตามปกติ

แล้วสุดท้ายพอถึงเวลาเนี่ย
อุปกรณ์ที่มีค่าที่ทุกคนครอบครัวจะต้องมีไว้ในครอบครองคือกระสอบทรายครับ
ที่กิจการผลิตกระสอบทรายเนี่ย บรรจุกระสอบทรายทำรายได้ดีที่สุด
เราจะเห็นคุณค่าและต้องการกระสอบทรายกันมาก ตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่
กิจการผลิตกระสอบทรายเนี่ยทำกันหามรุ่มหามค่ำ
กิจกรรมบ่อทรายก็ทำรายได้จนร่ำรวยกันเป็นแถว จากกระสอบทรายถุงทรายก็กลายเป็นบิ๊กแบ็ค
ขนาดใหญ่ต้องใช้แบ็คโฮยก เราก็อยู่กันมาอย่างนี้
เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันมาอย่างนี้ ทั้งหมดเนี่ยพอจะตอบคำถามให้เห็นภาพว่า
เราจะตัดสินใจอย่างไรกับอนาคตของการมีบ้านเรือนอาศัยอยู่ริมน้ำ
แต่ว่าสุดท้ายเชื่อผมเถอะครับเราจะชิน
พอชินแล้วก็ทำใจได้ แล้วเราก็จะเลิกเดือดร้อนไปเอง
นี่คือคำตอบที่ผมคิดว่ามันไม่ชัด แต่ว่าอย่างน้อยก็ชี้ให้เห็นว่า
แผนใหญ่มันยังไม่มี แล้วเราจะต้องอยู่อย่างนี้กันต่อไป
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับคุณผู้ชม